อีกเรื่องหนึ่งค่ะไปดูลาวาโครนเขาบอกว่าไปเจอลาวาโครนเนี่ย
ขึ้นมาอีกหลายแห่งเลยนะคะที่นครราชศรีมา
แถมชาวบ้านเนี่ยเขายังไปเจอว่ามีกุมารทองอยู่ในลาวาโครนด้วย
เขาก็บอกว่าอุ๊ยได้กุมารทองมาแบบนี้
เชื่อว่าลาวาโครนเหล่านี้น่าจะนำความสงบสุขมาสู่ชุมชนอย่างแน่นอน
ไม่รู้ไปอยู่ยังไงมัน กุมารทอง ตีความยังไง
เอาชาวบ้านพากันไปดูนี่แหละค่ะลาวาโครนที่ผุดขึ้นมาในพื้นที่ใกล้เคียง
ถึงสี่จุดที่บ้านหนองกุงน้อยตำบลโคกกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมา
ในพื้นที่นี้เคยมีลาวาโครนลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้ว ห้า จุด
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตอนนี้มีรวมๆแล้วเนี่ย
เก้า จุดนะคะ นี่ลาวาโคลนเป็นลักษณะแบบนี้ โดยมันจะผุดขึ้นมาเป็นเนินสูงตรงกลาง
มีรอยแตกของดินจากนั้นก็จะมีโครนเหลวผุดขึ้นมาเหมือนลาวา
แล้วก็ไหลลงไปตามพื้นราบโดยรอบเนี่ยแหละค่ะชาวบ้านบางคนเขาก็ไปกดดินที่นูนสูงขึ้นมา
ปรากฏว่ามีดินกระเพื่อมเหมือนกับมีคลื่นในน้ำคาดว่าด้านล่างมันน่าจะเป็นหลุมลึกมาก
เบื้องต้นชาวบ้านปิดล้อมพื้นที่นี้แล้วนะคะป้องกันเด็กเด็กหรือสัตว์เลี้ยงเข้าไป
เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายถ้ามันยุบลงไปใช่ไหมใช่ค่ะและพบว่าโครนลาวาเหล่านี้ยังขยายพื้นที่เป็นวงกว้าง
มีโครนผุดขึ้นตลอดเวลาจนเป็นที่แปลกใจของชาวบ้าน
เห็นที่เขาถืออยู่ไหมเมื่อสักครู่ นางฉัตรพรวันหนองสาอายุ ห้าสิบสี่ ปี นี่อะไรคะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไปพบก้อนหินเนี่ยลักษณะคล้ายกับกุมารทอง
ไหนไหนขอดูอีกทีมันเหมือนกุมารทองใช่ไหม
คือเป็นลักษณะสามเหลี่ยมกลม
เขาบอกมันเหมือนกุมารทองนะโผล่ขึ้นมาบริเวณปากบ่อลาวาโครน
ซึ่งเป็นสิ่งแปลกส่วนตัวแล้วคุณป้าบอกว่า
เชื่อว่ามันจะเป็นรูปปั้นกุมารทองมาให้โชคลาภแน่
หลังจากนี้จะนำไปกราบไหว้บูชาตามความเชื่อค่ะนี่
นี่นี่ ใช่อ๋อนี่กุมารทองเหรอ คะ
ฟังเสียงของคุณฉัตรพรกันหน่อยนะคะ

เชื่อเหมือนกุมารค่ะ เหมือนกุมารทอง
โชคให้ลาบในหมู่บ้านเราไหม โอ้ให้

เพราะว่าเรามีรายได้เกิดจากที่ท่องเที่ยวธรรมชาติแห่งนี้ค่ะ
อยู่ใต้โคนค่ะไหลขึ้นมากับโคนเลยค่ะ
บอกอ่านให้ฟังอ่านให้ฟังเฉยนะคะ
พิจารณาเพิ่มเติมเอาเองนะคะ ส่วนนายวันนา
ภายนอกอายุ สี่สิบเจ็ด ปีชาวบ้านอีกคนบอกว่าช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังมีลาวาโคลนเพิ่มขึ้นก็พบว่ามีชาวบ้านในพื้นที่และนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมสิ่งที่เกิดขึ้นกันจำนวนมากค่ะ
ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่จะได้มีเงินหมุนเวียนในชุมชนเพิ่มมากขึ้นเอากลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแห่งใหม่ชาวโคราชแล้วดูแล้ววา